ก็จะได้เป็นอีกหนึ่งคนที่คุณมนุชาเจอมูลเจ้าของฉายาแม่ยกบอลไทยได้ติดตามต่อไป
ส่วนในช่วงนี้ไปติดตามสองดาวรุ่งกันบ้างครับจากสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ
สองคนนี้ได้โอกาสนะครับไปทดสอบฝีเท้ากับเอฟซีโตเกียว
ซึ่งทั้งคู่ก็หวังว่าจะได้โอกาสร่วมทีมกับรองจากฝูงศึกเจลีกครับ
แบงคอกยูไนเต็ดครับก็ได้ส่งศาสลักหายประโคนและจักริดเวทพิรมนะครับ
สองดาวรุ่งไปทดสอบฝีเท้ากับ เอฟ ซี โตเกียวสโมสรพันธมิตรในเจลีกของญี่ปุ่นเป็นเวลา สิบ วันครับ
ตั้งแต่วันที่ สาม ถึง สิบสาม มีนาคม ซึ่งหลังจากได้เล่นเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีนะครับ
เจ้าพีแล้วก็เจ้าไอซ์นะครับก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าฟุตบอลญี่ปุ่นนั้นมีการเล่นที่รวดเร็ว
แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับเพราะว่าทางสโมสรก็ได้ส่งเราสองคนมาทดสอบ
พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ครับเพื่อโอกาสที่จะอยู่ที่นี่จะได้พัฒนาตัวเองด้วยครับ
ขณะที่งานมิเตอร์เพรสไทยลีกนะครับนายสุรศักดิ์ณนครประธานสโมสรซุปเปอร์พาวเวอร์สมุทรประการเปิดเผยว่า
ได้มอบหมายให้เจสันวิทย์ที่เคยรับงานประธานเทคนิคของสุโขทัย เอฟ ซี ก่อนหน้านี้เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนแทนที่คุณเฉลิมวุฒิสง่าพลที่ขอวางมือนะครับ
เพื่อแสดงความรับผิดชอบหลังจากเก็บได้เพียง หนึ่ง คะแนนจาก ห้า นัดแรก อย่างไรก็ตามครับโค้ชหนุ่ยนั้นจะอยู่กับทีมต่อไปในฐานะที่ปรึกษา ซึ่งหลังจากนี้ครับ
โดยนายชัยทัศน์ศรีลาโสผู้ช่วยผู้จัดการทีมพูดถึง
กระแสข่าวที่ว่าจะดึงตัวสเตฟานโนคูกูร่าเข้ามาเป็นเฮดโค้ชนั้นล่าสุดครับ
เจรจาไม่บรรลุข้อตกลงนะครับทำให้เตโก้จะไม่ได้เป็นกุญสือของศรีสะเกดแน่นอนแล้ว
ส่วนโค้ชใหม่จะเป็นโค้ชชาวต่างชาติที่เคยผ่านเวทีไทยลีก